มาดูข่าวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
โจลวงสาวสิบแปดไปข่มขืน
อ้างว่าขี่รถจักรยานยนต์จะพาไปชมวิว
สาววัยสิบแปดไว้ใจเชื่อใจ
ก็เลยนั่งรถจักรยานยนต์ไปด้วยท้ายที่สุดถูกข่มขืน
แล้วก็เข้าแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ก็สามารถที่จะจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คนแรกก็คือนายไกรเริกหรือว่ามืดแก้วคำแหงอายุ สิบเก้า ปี
คนที่สองคือนายสารวุฒิหรือก๊อตวิถีเจริญอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายอนันต์หรือว่ากวางบัวเก่าอายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบ คำรับ สาภาพนะครับอันนี้ที่ นั่งประจำกัน เลยปะเนี่ย
หลังจากที่ทั้งสามร่วมกันก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
มีลักษณะเป็นการโทรมหญิงนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายก็เป็นสาวอายุ สิบแปด ปีนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกนายสารวุฒิหรือก๊อต
ซึ่งเป็นคนรู้จักกันชักชวนให้นั่งรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
ไปนั่งเล่นแถวสะพานเจษฎาบดิน
ด้วยความไว้วางใจแล้วครับจึงนั่งรถไปด้วย
แต่นายก๊อตได้ขับรถพาไปที่เพิงพักท้ายซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรี
ซึ่งมีพักพวกอีกห้าคนนั่งดื่มสุรารออยู่
ก่อนที่ทั้งหมด หก คนจะใช้กำลังในการข่มขืนผู้หญิงวัย สิบแปด ปี
จากผู้ต้องหาทั้งสามคนที่เข้ามอบตัวรับสาภาพแล้ว
ก็ยังมีผู้ต้องหาอีกนะครับ
ก็คือนายบวรปั้นแดงอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดต่อตำรวจขอมอบตัว
ส่วนอีกสองคนก็คือนายนัทพงศ์หรือว่าเบสกันทวงอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็นายเขียวอายุสิบเก้าปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีของตำรวจนั่นเองนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะได้ติดตามตัวต่อไปด้วยนะครับ
ซึ่งผู้หญิงวัยสิบแปดที่ มาแจ้งความ

ตอนที่ถูกข่มขืนนะทั้งหมดรุมข่มขืนเธอ
จนสำเร็จความไคร้ครบทุกคนเลยนะ
จากนั้นให้นายไกรเลิกหรือว่ามืดเนี่ย
พาเธอซ้อนท้ายขี่รถจักรยานยนต์
กลับมาส่งเธอที่บ้านพักอีกต่างหาก

เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ท้ายที่สุดก็มอบตัวสามและก็รอจับกลุ่มอีกสามนะครับ